ส่วนเรื่องของอาการรายละเอียดเกี่ยวกับอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงเนี่ย
ทางแพทย์เขามีการแถลงรายละเอียดมานะคะบอกว่ามีถึงสิบกลุ่มโรค
ซึ่งอัลไซเมอร์เนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
เพราะว่ามันเป็นภาวะของสมองฝ่อด้วยนะคะคณะแพทย์ผู้ดูแลอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสง
เขาก็ร่วมกันแถลงนะคะโดยนายแพทย์เสวตศรีสิริผู้อำนวยการโรงพยาบาลปรินซ์อุบลราชธานี
แถลงข่าวในฐานะที่เป็นแพทย์ที่เคยทำการรักษาอาการอาพาธของหลวงปู่แสงมากว่า ยี่สิบ ปี
ก็พบว่าหลวงปู่แสงเนี่ยมีอาการอาภาษณ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วนะคะ
แบ่งเป็นโรคสามกลุ่มใหญ่เลยก็คือโรคทั่วไปในผู้สูงอายุ
เรื้อรังนะคะแล้วก็โรคติดเชื้อ การรักษาในเบื้องต้นหลวงปู่ก็ให้ดูแลเฉพาะเท่าที่ท่านต้องการ
และข้อสำคัญคือห้ามผู้หญิงโดนร่างกายเลยค่ะทำให้ทีมแพทย์ที่ดูแลเป็นทีมชายล้วนเท่านั้น
อันนี้คณะแพทย์เขา รายงานให้ฟังนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
จำวัดอยู่ภาคเหนือก็มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งโทรมาแจ้งว่าหลวงปู่แสงมีอาการแปลก
มีการแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเคร่งมาก
ซึ่งก็เลยมีการอนุมานโดยแพทย์ที่เคยรักษาว่าอาการป่วยท่านอาจจะซุดนะคะ
ก็คือป่วยเพิ่มขึ้นแนะนำว่าให้ไปตรวจเพิ่ม
แต่ว่าหลังจากนั้นไม่เคยมีใครโทรมาแจ้งอาการป่วยเลย
ทำให้แพทย์คิดว่าไม่น่าจะมีสิ่งผิดปกติใดเพิ่มนะคะ
ฟังเสียงของแพทย์ที่เคยทำการรักษาหน่อยค่ะ
ใช้คนมากกว่าหนึ่งคนก็คือต้องเป็นพยาบาลก็ต้องเป็นผู้ชายผู้ช่วยก็ต้องเป็นผู้ชายนี่คือสิ่งที่แตกต่างและกระทั่งเวลาท่านเจ็บป่วยอาพาธหนักๆจะต้องแอดมิดนี้ผมก็ต้องประสานให้เคสพวกที่เข้ามาดูแลจะต้องเป็น พยาบาลที่เป็นผู้ชายทั้งหมดทั้งหมดถ้าเกิดผมว่าในการ
ค่ะทีนี้ เออหลังจากที่ท่านถูกกล่าวหาเรื่องของพฤติกรรมลวนลามหญิงสาวเนี่ย
ทางทีมแพทย์ก็เลยมีการตรวจเช็คข้อมูลย้อนหลังกลับไปอะค่ะ
มีการวินิจฉัยพร้อมกับรับยามาตามประวัติแค่สองครั้ง
ทีมแพทย์เขาก็เลยลงความเห็นร่วมกันว่าอาจจะเกิดเพราะขาดยา
คืออาการของท่านที่แปลกแบบนี้อาจจะเกิดเพราะว่าขาดยา
และวินิจฉัยว่ามีภาวะอัลไซเมอร์ระยะที่หนึ่งค่ะ
ในส่วนที่มีการตรวจพบเชื้อซิฟิลิสในทางการแพทย์เนี่ย
เขาบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเชื้อลวง

แต่เรื่องของซีฟิลิสเนี่ยการติดเชื้อก็มีหลายสาเหตุด้วยนะคะ

ถ้าให้แม่นยำเลยก็คือต้องใช้วิธีเจาะน้ำไขสันหลัง
ตรวจสอบเพิ่มเติมในประเด็นนี้ด้วยอะค่ะ
อันนี้ก็เป็นการแถลงของทีมแพทย์นะคะ

อาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสง